กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมอีกหนึ่งปัญหานะคะ
ก็คือกรณีรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายรุ่นน้องนั่นเอง
เมื่อวานเรานำเสนอโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง
รุ่นพี่มสามค่ะปิดห้องรุมทำร้ายร่างกายรุ่นน้อง
คือเมื่อวานคือผู้อำนวยการโรงเรียนเรียกพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาคุย
ดูเหมือนว่าเรื่องจะจบนะฮะแต่ปรากฏว่าเรื่องมันไม่จบค่ะคุณผู้ชม
หลังจากคลิปนี้เนี่ยอันนี้เป็นคลิปเมื่อวานนะแล้วก็เป็นคลิปเก่า
เกิดขึ้นช่วงปลายปีที่แล้วอะค่ะ ล่าสุดมีออกมาสองคลิปนะคะ
สองคลิปที่ว่าเนี่ยเผยแพร่คือสิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
อันนี้คลิปที่สองค่ะเนี่ยค่ะ
ก็เป็นกลุ่มเดิมเลยนะคะกลุ่มที่เคยก่อเหตุในคลิปแรกนั่นแหละค่ะ

รุมทำร้ายเด็กนักเรียนรุ่นน้องจนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้า
น้องเองก็ล้มปุ๊บไปอยู่กับพื้น
คือตอนนั้นก็มีนักเรียนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ

แล้วก็พยุงตัวเด็กนักเรียนชายที่ถูกทำร้ายให้ลุกขึ้นมา
คือฝั่งคนที่เป็นคนกระทำเนี่ยถ่ายคลิปไปด้วยหัวเราะไปด้วย
อันนี้คลิปที่สองเกิดขึ้นหน้าบริเวณห้องน้ำของโรงเรียน

เผยแพร่คือ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
แต่วันที่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าถ่ายเมื่อไหร่อย่างไรแต่อันนี้เผยแพร่สิบสี่
มาดูคลิปที่สามค่ะคุณผู้ชม
คลิปที่สามเนี่ยนับรวมคลิปที่เราให้ดูไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วย

คลิปที่สามเนี่ยถูกเผยแพร่เมื่อ
วันที่สามสิบเอ็ดก็คือวันนี้นี่เองนะคะเนี่ยค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในห้องเรียนเดียวกันนั่นแหละค่ะ
รุ่นพี่ปิดประตูทำร้ายรุ่นน้องแบบนี้นะคะรุ่นน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม สอง
ทีมข่าวก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามเด็กนักเรียนในคลิปที่ถูกทำร้ายแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือน้องเนี่ยขออนุญาตไม่เปิดเผยหน้าน้องนะคุณผู้ชม
เราเองก็ปกป้องเรื่องสิทธิ์แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของน้อง
น้องที่ถูกทำร้ายบอกว่ารุ่นพี่ที่ทำร้ายตัวเองเนี่ย
เป็นกลุ่มเดียวกันกับในคลิปก่อนหน้านี้
ก็คือคลิปหนึ่งคลิปเมื่อวานที่ให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ถามว่าน้องแล้วสาเหตุที่พี่มารุมตบรุมกระทืบรุมเตะน้องแบบนี้เนี่ย
เพราะอะไรรุ่นพี่อ้างบอกว่าไม่ชอบขี้หน้า
คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่เขาถูกทำร้ายกันหน่อยนะคะ
เขาบ่ชอบพี่นายเขาเข้าตายอะ ครับ หลายครับ เข้าตาแล้วก็มาใส่เขาเลย แล้ว กี่คนลุม ประมาณประมาณกี่คน ประมาณห้าคนนะ ห้าคนเหตุเกิดที่ไหน ห้อง
มสามครับ ในห้องเลยปิดประตูไหม ปิดประตูลุมเราเหมือนกับคลิปแรกที่เห็น ปิดครับ ครับ แล้วคนที่ทำไร่เขาแม่นกับคน

กล่าวเรียกผู้ปกครองทั้งฝ่ายที่ถูกกระทำ
และฝ่ายต้นเหตุคนก่อเหตุเนี่ย

สุดท้ายก็มีการตกลงกันได้
คือผู้ปกครองบอกว่าเอาแบบนี้ละกัน
ในเรื่องของว่าจะทำโทษยังไงเนี่ย

แต่ตัวเขาเองก็มีการไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพเกาะคาค่ะแล้วก็บอกว่าให้ตำรวจนำเด็กกลุ่มนี้เนี่ย
มาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนทางโรงเรียนเองผู้อำนวยการบอกว่า
ก็มีการจัดเด็กออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะ
คนที่ลงมือเนี่ยก็แน่นอนเอาไปเข้าค่ายปรับเรื่องของพฤติกรรมต่าง
กลุ่มที่สองที่ลักษณะก็คือร่วมก่อเหตุอาจจะไม่ได้รุนแรงมาก
กลุ่มนี้ว่ากล่าวตักเตือนกลุ่มขออภัยทำทันบน
ส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ยืนดูเนี่ยนะคะก็ ว่ากล่าวตักเตือน
ส่วนนี้ค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุก็คือ
โรงเรียนอนุบาลเกาะคาจังหวัดลำปาง ก็ไปเจอน้องๆ สิบสี่ คนซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชมที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ ถูกนำตัวมาที่ห้องผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อมาสอบถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็คือคุณสุรพลบุรินทราพันธ์
ท่านเดินทางมาสอบสวนสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ
ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
ทำไมต้องมีการไปชกต่อยรุ่นน้อง
และมันก็ไม่ใช่คลิปเดียวที่ปรากฏออกไปในสื่อออนไลน์ในโลกออนไลน์
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่ส่งให้มาเรียน
ให้เป็นนักเรียนหรือให้เป็นนักเลงกันแน่

รองผู้ว่าบอกว่าจะมีการตั้งกรรมการสอบกรณีที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะโรงเรียนเองก็ถือว่าปล่อยประละเลย
ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซากต้องใช้คำว่าซ้ำซาก

ว่ามันมีปรากฏออกมาสามคลิปที่เผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์
แต่จริงแล้วนะคะสืบไปสืบมามีทั้งหมดหกคลิปด้วยกัน
คุณผู้ชมใครมีคลิปที่เหลือสามคลิปนะคะส่งมาทางเพจไทยรัฐทีวีได้นะคะ
แล้วเดี๋ยวนำเสนอข่าวต่อให้นะคะ
แล้วเดี๋ยวตามเรื่องให้ด้วยนะคะว่าสุดท้ายแล้ว
คนคนที่เป็นผู้ลงมือก่อเหตุโดนอะไรยังไงกันบ้าง
ไม่ใช่คุณคนเดียวนะที่ถามนะที่บอกว่าส่งให้มาเป็นนักเรียนหรือเป็นนักเรียน